คุณผู้ชมครับหลังจากพายุเมอร์บกนั้นขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของจีน
จะกระทบต่อไทยหรือไม่ติดตามกันในช่วงนี้กับคุณคุปตนันนะครับคุณคุปตนันครับ
ครับตอนนี้ดูจากทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุก็สามารถบอกได้นะครับว่า
พายุลูกนี้ไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบต่อไทยมากนักนะครับ
แต่ก็มีลุกหลงบ้างบางจุดบางพื้นที่ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
ฝนลดลงอากาศร้อนขึ้นแต่ว่ามีหนึ่งจุดตอนนี้ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
เป็นที่ไหนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองของเราต่อจากนี้เป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับช่วงนี้ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือฝนหลายพื้นที่ลดลงนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ฝนมีอยู่บ้างตอนนี้แถวบริเวณทางตอนบนภาคเหนือตอนบนเท่านั้น

ซึ่งตอนนี้ได้เลื่อนขึ้นไปก่อตัวแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ร่องฝนนั้นเป็นแนวที่มีฝนตกหนักตกชุกนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วเลื่อนพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

การที่เลื่อนขึ้นไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เมืองไทยของเรานั้น

จะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน

ภาพรวมก็จะทำให้ฝนนั้นลดลงนะครับ
ที่เห็นนี้คือภาพถ่ายดาวเทียม
จะเห็นว่าตอนนี้เองแนวกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
เคลื่อนที่ไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

ฝนลดลงสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือ
เรื่องของอากาศที่จะเริ่มร้อนขึ้น

ก่อนที่ฝนนั้นคาดการณ์ว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ

ถึงแม้ว่าตอนนี้อากาศจะร้อนแบบนี้
มีหนึ่งพื้นที่ครับอากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมา

เพราะว่าไปแล้วโอ้โหอากาศเย็นเหลือเกินหน่อยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วัดอุณหภูมิได้ สิบเอ็ด องศาเซลเซีย
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากบริเวณดังกล่าว

ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะนะครับ

อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล
สูงแล้วก็มีฝนตกลงมาแบบนี้

ช่วงเช้าก็จะมีอากาศหนาวนะครับ
รวมไปถึงตอนนี้ใครที่จะไปต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าน้ำตกมีปริมาณน้ำที่เยอะแล้วก็แรง
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับใครที่จะไปเล่นน้ำนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้น

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ